แล้วผมเชื่อว่าในโลกโซเชียลก็เห็นคลิปนี้แล้วด้วยเหมือนกันนะครับ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ปาเจโร่คันหนึ่งกลับรถกระทันหัน
ในขณะที่เส้นทางตรงมีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่ง

คนในรถทั้งเจ็ดคนของรถสีขาว

คนในรถบาดเจ็บสี่เสียชีวิตสาม
ในนั้นมีเด็กหกขวบรวมอยู่ด้วยนะครับ
เราพาคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเห็นเหตุการณ์แล้ว

เราอาจจะคิดว่าดูไม่ได้เป็นอุบัติเหตุใหญ่มาก
เพราะว่ารถเก่งสีขาวพุ่งไปชนต้นไม้

แต่จริงแล้วเหตุนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามคนนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายมาลัยแมน
หมู่ที่ห้าตำบลดอนโพทองอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
คนขับรถปาเจโร่กลับรถแบบกินเลน

วีออสต้องหักหลบกระทันหัน
ชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ข้างทาง
ด้านหน้ารถพังยับเยินแบบนี้นะครับ
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสามคนและบาดเจ็บอีกสี่คน
เพราะว่าในรถวีออสมีคนนั่งอาศัยมาอยู่ถึงเจ็ดคนด้วยกัน
ในรถวีออสมีเด็กอายุหกขวบเสียชีวิตด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี้เอง
ส่วนรถคู่กรณีหลังเกิดเหตุครับ

ขับหนีไปเลยไม่สนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะฮะ
ทราบว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุ
กลุ่มผู้เสียชีวิตแล้วก็คนขับรถวีออส
พากันไปทำบุญที่วัดพระลอยที่จังหวัดสุพรรณบุรี
รวมเจ็ดคนนั่งมาด้วยกันนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ครับคนขับรถปาเจโร่

นายมนตรีแข็งเขตการอันนี้
ในรถวีออสที่เขาไปทำบุญกัน

โดยนายมนตรีได้ยกมือไหว้ขอโทษ
พร้อมบอกว่ารู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำไป

ใช่แต่ทีนี้พอเห็นคลิปจากกล้องวงจรปิดแล้ว

ถึงต้องยูเทิร์นตีวงกว้างขนาดนั้น

ฟังเสียงเขาชี้แจงถึงเรื่องนี้หน่อยนะครับ
มาพบพนักงานสอบสวนเอง

แต่ว่ามีการถามเขาด้วยว่า
ทำไมถึงกลับรถกินเลนกว้างขนาดนั้น

ทางด้านของนายลำไยภูลคล้ายวงอายุสี่สิบสามปี
ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับเปิดเผยว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จากคนที่เสียชีวิตมีทั้งเด็กและหนุ่มสาว
ที่สำคัญเป็นคนดีเหล้ายาไม่กิน
ซึ่งการไปเที่ยวส่วนใหญ่ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ
มักจะไปทำบุญที่วัดและในวันที่เสียชีวิตก่อนเกิดเหตุ
ก็ไปทำบุญกันมาด้วยเหมือนกันนะครับ
โดยขณะนี้ได้นำญาติที่เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศล
ตามวัดที่บ้านเกิดของแต่ละบุคคลแล้ว

เมื่อวานนี้ญาติก็ได้ไปที่โรงพักเพื่อให้ปากคำต่อตำรวจ
ทราบว่าคนขับปาเจโร่เข้ามามอบตัวแล้วด้วย

ส่วนเรื่องการรับผิดชอบรวมไปถึงการเยียวยาต่าง
ทางตำรวจก็บอกว่าคนขับปาเจโร่
ก็พร้อมที่จะยินดีชดใช้แล้วก็เยียวยานะครับ
ขณะที่พันธ์ตำรวจโทวิเชียนทะน้อม
สารวัตรสอบสวนสพเมืองสุพรรณบุรีเปิดเผยครับว่า
เบื้องต้นได้แจ้งข้อกล่าวหากับนายมนตรีคือคนขับรถนะฮะ
บอกว่าขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ